เหตุร้ายก่อนเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมารถกระบะหลุดโค้

ข้ามเลนไปชนรถตู้โดยสารทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะ
โอ้โหได้รับบาดเจ็บสิบสามคน
สิบสามคนคุณผู้ชม
จุดเกิดเหตุนะครับอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์
หรือตรงนี้เรียกเชียงรายเทิงนะฮะ ช่วงตำบลเชียงเคียนนะครับ
อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย ต้องระดมเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
พี่กู้ภัยก็ต้องไปหลายหน่วยงานเพราะคนเจ็บเยอะเหลือเกิน
อุบัติเหตุครั้งนี้นะครับโอ้โหมันเกิดขึ้นที่ แม่ต้องบอกว่า
หลังสงการมานี่นี่ถ้าไปรวมไปรวมในช่วงไอ้เจ็ดวันนะ
จำนวนจะยิ่งเยอะเลย ในที่เกิดเหตุนะครับพบรถกระบะอิซูซุสีเทาเขียว
สภาพรถด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารพังยับเยิน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเป็นเด็กหญิงเองอายุสิบสี่ปี
คุณผู้ชมทราบชื่อคือเด็กหญิงชนาการกองพาน ส่วนคนขับนะครับ
เป็นพ่อของเด็กหญิงอายุประมาณหกสิบปีไม่ทราบชื่อยังไม่ทราบชื่อ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
จึงมีผู้เสียชีวิตรวมสองศพครับส่วนอีกคนนึงนะครับ
อยู่ในรถกระบะได้รับบาดเจ็บนะครับส่วนคู่กรณีเป็นรถโตโยต้าคอมพิวเตอร์
นะมีผู้โดยสารอยู่ในรถตู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสิบสองคน
ทำให้อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมกันสองคันในสิบสามคนด้วยกัน
จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าเหตุเกิดทุ่มยี่สิบ
ยังไม่ดึกเลยเกิดอะไรขึ้นอะ ทุ่มยี่สิบเมื่อคืนนี้รถกระบะขับมาด้วยความเร็ว
มาเร็วจากแยกเชียงเขี้ยนคุณผู้ชมมุ่งหน้าตัวเมืองเชียงราย
พอมาถึงที่เกิดเหตุรถน่าจะเสียหลักข้ามเลนครับ อื้อหือ
ข้ามกันไปบวกเอารถตู้ครับคุณผู้ชมที่แล่นสวนมา
จึงมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแบบนี้ครับ

แล้วก็ขอให้ผู้บาดเจ็บเจ็บแค่นี้พอ
ครับ โอ้โห ไม่ต้องเพิ่มจำนวน นะฮะ โอ้โหอืม